ครับ เย็นตะโฟเย็นตะโฟมาแล้วจ้า
ฮะ หิวสิ หิวป่ะ เย็นตาโฟร้านนี้เขาบอกว่าโอ้โห เครื่องแน่นไหม
แน่นมาก กำลังจะพูด เลยอะ ทับ จาน คือมันจะล้นออกมาข้างนอกอยู่ แล้วน่ะ ใส่ หมูแดงด้วย เฮ้ย ใส่หมูแดงด้วยเหรอ เย็นตาโฟอะเหรอ
ครับผมมีอะไรใส่หมดเครื่องแน่นแบบนี้ไม่ได้โม้นะครับ
มีหมูแดงลูกชิ้นปลาหมึกกรอบเลือดหมูหมูสับเกี้ยวกรอบ

ได้ไหม ได้จะเบิ้ลก็ได้นะฮะใส่กระเต็มชาม
สำหรับก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟรสเด็ดร้านต่อเย็นตะโฟครับ
ที่ชาวบ้านเรียกติดปากว่าเย็นตะโฟป้าแมว
เป็นร้านเคลื่อนที่ที่ผมบอกว่าเย็นตะโฟ

ใช่ เออไปทั่วเมืองอ่างทองเลยนะฮะ
ให้ลูกค้าได้ลิ้มลองความอร่อยกัน
นางบุญเรืองมะยมทองหรือว่าป้าแมวเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดปี
แล้วก็นายสมบูรณ์ศรีศุกร์อายุเจ็ดสิบปีเป็นสามีป้าแมว
เล่าถึงที่มาที่ไปของการเปิดร้านนี้
บอกว่าก่อนหน้านี้นะหรือทำงานขนส่งสินค้า
อยู่ที่หัดใหญ่สงขลามากว่าสามสิบปี
แล้วตกงานเพราะผลกระทบจากโควิด
สิบเก้า ป้าแมวจึงชวนสามีบอกเธอเธอ
เรากลับไปหารู่ทางทำกินที่บ้านเกิดเมืองนอนอ่างทองของเรากันเถอะ
ป้าแมวตัดสินใจนะครับเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟ
แล้วก็เอาสูตรดั้งเดิมของพี่ชายมาปรุงเป็นสูตรเด็ดของเธอเอง
ระเวนขายมาได้สี่เดือนแล้ว
ผมให้คุณทาย เฮ้ยนี่คนลูกค้าเหรอเนี่ย
เห็นล้นชามแบบนี้ ชามละเท่าไหร่เมื่อกี้อะ
ไม่มีขายแล้วคุณห้าสิบอย่างน้อย

สามสิบ เหรอ เฮ้ย สี่สิบ
นี่ผมให้เป็นจ่าพิชิตไปเลยนะ เออเนี่ยฮะ
นะครับคือตอนนี้เนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าเต็มไปหมดเลย
ถุดิบสดใหม่ทุกวันทำวันต่อวัน
แล้วก็เครื่องต้องจัดเต็มแน่นทุกชาม
แต่ละวันเนี่ยต้องใช้วัตถุดิบเยอะเลยนะฮะ

เส้นในสิบโลลูกชิ้นหกโลหมูแดงหนึ่งโล
ฟังลุงสมบูรณ์หน่อยจริงอยากจะถามป้าแมว

แค่ทำก๋วยเตี๋ยวลวกก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ว่างแล้ว

ตกงานเลยกลับมาอยู่บ้านกลับมาขายเย็นตะโฟ
ถ้วยละสามสิบบาทเส้นวันละสิบโล
ลูกชิ้นวันก็หกโล หมูแดง ก็วันละโล
แปดโมงถึงบ่ายสอง
ใครดูข่าวนี้แล้วไม่หิวผมให้เตะพี่ต้น
ขอให้ท่านหิวเถอะเพื่อความปลอดภัยของผม
พี่ต้องไปบนแล้วแหละว่าขอให้คุณผู้ชมหิว

คือคนอ่างทองเขาบอกว่าเป็นสาวกก๋วยเตี๋ยวนี้ซะแล้ว

ระเวนขายไปทั่วเมืองตั้งแต่แปดโมงเช้า
จนถึงบ่ายสองจนกว่าของจะหมด
นี่ร้านไหนดังร้านไหนดังเขาจะมีคำนี้
เปิดขายตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่าย

ก็คือหมดอะ โอ้อดกินดิ